ท่านผู้ชมครับมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถเมย์เกิดขึ้นอีกแล้ว
ทีนี้เป็นวีรกรรมของโชเฟอร์รถเมย์นะครับสายสี่สิบ
สายสี่สิบนี่วิ่งขนส่งสายใต้ตลาดลำสาลีนะครับ
ผู้โดยสารบอกว่าโอ้โหเมาฮะ
เมาแบบชนแท็กซี่ขับปาดไปมา
ผู้โดยสารไปว่าไปเตือนไล่ผู้โดยสารลงจากรถ

ไปเลยขอสมกแจ้งเลย
เรืออะไร

ไปเลย

ทำไมทำไม
ลงมาเลย ลงมาเลย ลงไป ลงไป
อย่าเยื่ออย่าเรื่องมากนะบอกไง
นี่เขาอยู่แถว สักกลางกลางรถได้เขาก็ถ่ายคลิปไปข้างหน้าเนี่ยเห็นไหม
บอกว่าโชเฟอร์รถเมย์เมากร่างกำลังต่อว่าด่าผู้โดยสารไล่ลงจากรถ
ระบุว่าคนขับรถโดยสารสายสี่สิบเมาขนาดนี้ยังขับรถได้อยู่เหรอ
แล้วแบบพี่เสื้อม่วงเขาก็ไปพูดด้วยดีเพราะเห็นขับรถไม่ไหวก็ไปด่าเขาเฉย
การทำแบบนี้รับไม่ได้อย่างแรง พอพอพรุ่งนี้ขับรถมาเองก็ได้
แล้วก็ระบุว่านอกจากไล่ผู้โดยสารที่ไปเตือนแล้วนะ ก่อนหน้าจะเกิดเหตุนี้นะครับ
ขับรถปาดไปมารถไปเฉียวชนกับแท็กซี่ที่อยู่บนถนน
คนขับรถเมย์ก็พยายามซิ่งหนี โดนแท็กซี่ขับตามมาปาดหน้า
แล้วก็ทิ้งท้ายว่าฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ด้วย
ก็พอคลิปเผยแพร่ไปนะครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะครับ
เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนขับรถเมย์บอกว่าถ้าเมาอย่างนี้จริง
เมาแบบที่เขากล่าวอ้างจริงเนี่ยแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายด้วยนะ
อันตรายกับผู้โดยสารทั้งหลายด้วย บางคนก็บอกว่าคดีแบบนี้เนี่ย
เสียค่าปรับไม่กี่พัน แล้วก็มาขับรถต่อ
บ้างก็บอกว่าสัปดาห์ก่อนก็เพิ่งโดนรถเมษายนี้นี่แหละ
โกงค่าโดยสารขึ้นจากบางขุนศรีไปหัวลำโพงให้แบงค์ยี่สิบ
จ่ายตัวสิบเจ็ดบาทมาให้พอทวงเงินทอนบอกว่า ค่าโดยสารนะยี่สิบ
ถ้าไปจุฬาสิบแปดหัวลำโพงอะยี่สิบแต่ทีนี้เขางงไง
คือหัวลำโพงอะถึงก่อน แต่แต่ไปจุฬาที่ถึงทีหลังอะสิบแปด ค่ะ
แต่ลงหัวลำโพงคิดยี่สิบเนี่ยก่อนหน้านี้ปรับราคาขึ้นมาจาก
ประมาณสิบสี่ สิบห้าบาททำไมปรับขึ้นมามันแพงขนาดนี้เลยเหรอ
ร้องจนเว็บขนส่งเนี่ยป่านนี้ยังไม่ดำเนินการเลยร้องไปแล้ว
เป็นทั้งสายเลยใช่ไหมสายนี้ อ้าวยังไงเดี๋ยวสายสี่สิบชี้แจงหน่อยนะฮะ นะคะ
ว่าตกลงแล้วเรื่องราวข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่
แต่เขาถ่ายคลิปมามันเจอเหตุการณ์แบบนี้